แล้วหลายต่อหลายทีมเสริมทัพกันมีเวลาถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ตลาดซื้อขายปิด
ในการทำทีมระดูการใหม่ที่เราจะเปิดฉากขึ้นนะครับ
ดีกรีก็เป็นแชมป์โตต้าลีกครับเมื่อดูการที่ผ่านมานะครับ
ก็ทำการเปิดตัวทีมสู้ศึก ชุดเย่านะครับสีแดง
เยือนสีขาวแล้วก็สีเหลืองที่ใช้เป็นฤดูการแรกนะครับ
สำหรับสโลแกน สโลแกนคือ
โอ้โหนี่ตรงคอนเซ็ปต์มากเพราะว่าแทบตัวหลักแทบไม่เหลือใครเลย
คือตัวหลักนี่อย่างที่เราทราบกันนะคะ
ธีรทรบุญมาทันก็ย้ายไปเล่นเจลีกนะคะกวินธรรมศาจานันท์ก็ย้ายไปเล่น
ลีกดิวิชั่นสองของเบลเยี่ยมจะออกเดินทางค่ำวันนี้แล้วด้วย
นอกจากนี้นะคะก็เจ้ามุยธีรศิลป์แดงดาก็ไปแล้วเจก็ไปตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะคะ
ซึ่งในวันนี้นะคะนอกจากจะมีการเปิดตัวแล้วมีการบอกงบการทำทีมของฤดูการนี้ด้วย
ลูกดังกันสองพันสิบแปด สี่ร้อยล้านบาทสำหรับการทำทีมของเมืองทอง
อ่าก็มีศึกสำคัญนะครับสำหรับเมืองทองหลังจากที่เปิดตัวผ่านไปแล้วนะครับ
ก็ต้องเตรียมทีมต่อเนื่องเพราะว่ายังมีฟุตบอลปีซีซั่นครับ
ที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีเกม เอฟ ซี Champions League นะครับ
วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมมาเจอกับยะโฮดารุตัตตาซิมนะครับทีมจากมาเลเซีย ที ค่ะ
วันที่เก้ากุมภาพันธ์ก็ยังไม่ได้กำหนดวันชัดเจนนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเมืองทองเนี่ยผ่านยาโฮได้
มีหนึ่งเกมวันที่สามสิบมกราคมเมื่อเจอคาชิวาเรโซนะครับ
ก่อนจะเป็นเกมสุดท้ายของธีรสินถ้าเกิดว่าเมืองทองไปถึงจุดนั้นนะครับ
ก่อนที่จะอยู่ต่อที่ญี่ปุ่นแล้วก็เปิดตัวกับทางซานเฟชเช่ฮิโรชิมาเลย
วันนี้นี่ตองเขาไปกล่าวอำลาแฟนบอลเพื่อนร่วมทีมเลยด้วยนะมีเสีย น้ำตรงน้ำตากันด้วย เล็กน้อยสิบปี ค่ะ ครับโอวันดีเลย ใช่ครับโอ้อยู่กับทีมมานานนะครับ ใช่เหมือนตอนที่มุ้ยไปเหมือนกันตอน ไปอัลเมเรียมุ้ย
มีโอกาสพูดแบบนี้เหมือนกัน วันนี้ตอนเดินทางก็เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ไปติดตามกันได้แต่ว่าคงถึงสนามบิน
มาสองทุ่มกว่านักข่าวคงไปรอกันแล้วแหละ มาต่อกันที่ชวัฒน์วิรชาติกันบ้างนะคะกองกลางทีมบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ก็ย้ายไปเล่น

ซึ่งนายกสมาคมก็มอบเงินเป็นขวัญและกำลังใจ
รวมถึงให้นาฬิกาด้วยแล้วก็มอบโล่รางวัลลูกยิงยอดเยี่ยมประจำปี สอง
แล้วก็นำประสบการณ์เหล่านั้นกลับมาสอนน้องมาบอกเพื่อนที่ไทย
นักเตะมีความอดทนด้วยรวมถึงแท็กติกต่างด้วยนะคะ
แล้วก็จะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นในวันศุกร์ที่สิบสองมกราคมพรุ่งนี้แหละ
อีกหนึ่งแบบแล้วกันไม่รับใช้ชาติแต่ว่าไปสร้างชื่อเสียงในฐานะนักเตะอาชีพ
ก็จะไปเปิดตลาดนะครับหลังจากที่ชนะทิพย์ทำไว้หลายคนก็มีโอกาสได้ไป
ก็เชียร์น้องอีกหนึ่งคนนะครับเจ้าอินนะครับ
ส่วนโกซุนกีนั้นจะตกเป็นข่าวก่อนหน้านี้วันสองวันว่าจะย้ายกลับเล่นที่บ้านเกิดที่เกาหลีใต้ล่าสุดนะครับ
สัญญายืมตัวนะครับหนึ่งฤดูการก็นักเตะให้ผลว่ามีความจำเป็นจริง
ต้องกลับไปจัดการภารกิจส่วนตัวที่บ้านเกิดแล้วโกสุนกิเนี่ยก็เป็นกำลังสำคัญของบุรีรัมย์ตลอดสามปีที่ผ่านมา
ก็เป็นความสำเร็จของบุรีรำก็ต้องมีโกซึนกิในยุคหลัง สามสี่ ปี
ก็เดี๋ยวต้องดูว่านักเตะที่เป็นโคต้าเอเชียจะเสริมใครเข้ามาหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้อย่างโคต้าอาเซียนก็จะมีทาง ห่างวูแซมซัน
ซึ่งเป็นนักเตะไนเจรียสัญชาติเวียดนามได้มาแล้วด้วย
เต็มอิ่มนะตอนนี้ก็มีทั้งฟุตบอลการเกี่ยวกับฟุตบอลลีกอาชีพแล้วกัน